ซึ่งหลายคนก็เฝ้ารอเฝ้าลุ้นว่าเออเมื่อไหร่หนุ่มน้อยคนนี้
จะมีโอกาสเข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิงตามพี่ชายบ้าง
วันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐเจอสาวต้าเหนิงหวานใจของพี่ชาย
แอบกระแสถามสักหน่อยว่าจะมีโอกาสบ้างหรือเปล่าคะ
คือน้องก็ค่อนข้างชอบอะไรแบบนี้เหมือนกัน
คิดว่าถ้ามีโอกาสให้น้องลองน้องก็น่าจะลอง
ส่วนงานคู่เรากับพี่เจเจจะมีไหมคะพรีเซนตรงพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์ยังไม่แน่ใจ
แต่ว่าลูกค้าติดต่อมาได้ตลอดนะคะทั้งงานต่างด้วยค่ะ อืม

ก็รอดูนะคะอยากเห็นเหมือนกันนะสำหรับน้องพีเจเนาะ